ตือนค่ะสำหรับภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในรัฐหลุยเซียฮาน่านะคะ
เนื่องจากระดับน้ำตอนนี้ยังคงอยู่ในระดับที่ค่อนข้างอันตรายค่ะ ส่วนในจีนนะคะ
เกิดเหตุการณ์หน้าผาถล่มและไปปิดอุโมงทางเข้า

ซึ่งอยู่ที่จุดแห่งหนึ่
ซึ่งทำให้มองเห็นหน้าผาสูงกว่าสี่สิบเมตร
ในเมืองลู่เหลียงมณฑลซานซี

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ตามเวลาในท้องถิ่นซึ่งช่วงเวลาที่เกิดเหตุ
ได้มีฝนตกลงมาอย่างหนักก่อนเกิดเหตุนะคะ

คลิปวิดีโอจะเห็นได้ว่าในช่วงแรกเศษดินได้เริ่มหล่นลงมานะคะ
ก่อนที่หน้าผาทั้งหน้าผาจะพังถล่มในอีกเสี้ยววินาทีต่อมา
ซึ่งขณะเกิดเหตุจากในภาพค่ะ
มีรถยนต์สองคันกำลังขับเข้าไปในอุโมง

รถยนต์ทั้งสองคันถือว่าโชคดีมากนะคะ
ที่สามารถวิ่งหลบเข้าไปในอุโมงได้ทันเวลา
ขณะที่รถยนต์ที่ขับตามมาด้านหลังก็ต้องหยุดอย่างกระทันหัน

เพื่อที่จะระบายรถที่จอดติดเป็นระยะทางกว่า ห้า กิโลเมตรค่ะ
ขณะที่รัฐบาลกลางสหรัฐประกาศเตือนภัยพิบัติครั้งใหญ่นะคะ
ในเมืองแทงจิปาฮัว เซนต์เฮเลนา บาตองรูช ทางตะวันออก
และลิฟวิงสตันในรัฐลุยเซียนาค่ะ
หลังจากที่ระดับน้ำในหลายพื้นที่เพิ่มสูงถึง หกสิบ เซนติเมตร
ส่งผลให้ทางการต้องเร่งอพยพประชาชนกว่า สองหมื่นสองพัน คน
ขณะนี้ยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็น หก คนแล้วนะคะจากเหตุการณ์นี้
อย่างไรก็ตามแม้ว่าแม้ว่าแม้ว่าเมื่อวานนี้นะคะในพื้นที่ส่วนใหญ่ของลุยเซียนา
ฝนจะยังตกอยู่แต่ระดับน้ำในแม่น้ำและลำคลองหลายสาย
ยังคงอยู่ในระดับอันตรายซึ่งทำให้เกิดโอกาสน้ำท่วมอีกในหลายพื้นที่ได้ค่ะ